คุณผู้ชมไปต่อกันที่โคราชนะฮะจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีโจรแสบแหมเดี๋ยวนี้ไปขโมยไก่เนี่ยไม่ได้เอาเป็นตัวนะ
ไปขโมยไข่ไก่ชนที่กำลังจะรอฟักเนี่ย เอาไข่ คือไม่เอาไก่ชนละ
เอาไข่เอาไปทั้งตู้ฟักเกี้ยงตู้ฟักเลยฮะโอ้โห
คือถ้าฟักออกมาแล้วเนี่ยตัวหนึ่งขายได้สักประมาณสัก สามสี่พัน บาท
เขาก็เอาไข่ไปหมดเลย เขาไล่ย้อนย้อนกลับอีกไม่เอาตัวพ่อแล้ว
เดี๋ยวกลัวมันจะจำเจ้าของได้หรือเปล่าไม่ทราบ
ก็เลยเอาไปเอาไปฟักเองแล้วกันนะฮะตำรวจโรงพักพิมายครับ
เข้าไปตรวจสอบไปหาหลักฐานบริเวณที่เลี้ยงไก่ นะฮะอยู่ที่บริเวณหลังบ้านของนายสิริวัฒน์ตั้งดวงดีในอำเภอเมืองนะฮะ
ตำบลในเมืองนะฮะหลังจากที่คนร้ายเนี่ยย่องเข้าไปขโมยไก่ชนที่กำลังฟักอยู่นะครับ
โดยนายสิริวัฒน์เนี่ยนะบอกว่าเขาเลี้ยงพ่อพันธุไก่ชนสายพันธม่าไว้ตัวละสองหมื่นนะครับ
หลายตัวเลยแล้วก็ซื้อแม่พันธุไก่ชนมาเลี้ยงเพาะพันธุ์กันนะครับ
โดยนำตู้กระจกเก่ามาทำเป็นตู้ให้ไก่ฟักไข่
แล้วก็เลี้ยงแล้วก็ฟักมาหลายรุ่นแล้ว ขายตัวหนึ่งก็พันห้ารุ่นใหญ่หน่อยก็สามพันสี่พันก็ว่ากันไป
จนมาถึงรุ่นล่าสุดเนี่ยแม่ไก่เนี่ยออกมาออกไข่เตรียมที่จะฟักอยู่ยี่สิบฟอง
พอไปตรวจดูเช้าเมื่อวานอ้าวยี่สิบฟองหายหมดเลยอ้าว
เกลี้ยงตู้ฟักเลยก็เลยไปแจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งมาขอดูการเลี้ยงนะว่าเออ
ยังไงทำยังไงอะไรก็ว่าไปก็เลยพาเข้าไปดู
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านคนนั้นน่ะใช่หรือเปล่าที่เป็นโจรแสบนะฮะ
หรือใครที่เป็นหัวขโมยก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องรอให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบนะ
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็หาตัวคนร้ายดำเนินคดีนะครับ
เดี๋ยวนี้เอาทุกอย่างนะฮะแม้กระทั่งไข่ไก่ชนก็เอาไป